ทีนี้ไปดูต้นโพที่เขาติดป้ายเอาไว้ว่าเป็นต้นโพที่ใหญ่ที่สุดในโลกคุณ
ใหญ่ขนาดไหนแล้วเขาไปทำอะไรกันที่นี่ไปค่ะ
คืออย่างนี้เขาบอกชาวบ้านเนี่ยมาขอโชคขอลาบ
แล้วได้กลับไปหลายงวดติดเขาว่าอย่างนี้

ใหญ่มากคุณรู้ไหมใหญ่ประมาณยี่สิบคนโอบได้
แล้วป้ายก็บอกใหญ่ที่สุดในโลกด้วย
คุณดูดิคือรอบลำต้นเนี่ยวัดได้ประมาณยี่สิบเมตรอะคุณ ความสูงกว่าสามสิบเมตรทั้งสูงทั้งใหญ่เลยนะคะ ครับอะฮะ
ก็ตรงนี้นะคะอยู่ที่บ้านเฉนียงตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
มีคำบอกเล่าต่อกันมาว่าต้นโพต้นนี้มีอายุหลายร้อยปีแล้วแหละ
จริงดิฉันว่าเก่าแก่มากเพราะต้นใหญ่มาก
ผู้เท่าผู้แก่เขาบอกเขาเกิดมาเนี่ยก็เห็นแล้วว่ามีต้นโพอยู่ตรงนี้แบบนี้
บางคนขับรถผ่านเขาบอกว่าจะเห็นเหมือนงูตัวใหญ่พันอยู่รอบต้นโพ

ไม่ใช่เขาบอกเหมือนคล้าย
เออบางคนก็เห็นว่าเอ๊ะไม่ใช่เห็นควายตัวใหญ่มากกว่ายืนเด่นเป็นสง่าอยู่ที่หน้าต้น
รีบไปตามชาวนามาเลย โอ้ย
เอามาไถหรือยังไงแล้ว จะขวิดคุณแล้วแหละ
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าเวลาคนที่เขาขับผ่านไปผ่านมาแล้วเหมือนเห็นอะไรแบบนี้
เขาก็เลยเหมือนจินตนาการแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่ามีความศรัทธา
ชาวบ้านในระแวกนั้นเขาก็ศรัทธามากเช่นเดียวกัน
เขาก็เลยจะต้องมีการบวงสวงเส้นบวงสวงกันเป็นประจำทุกปี
แล้วก็มีชาวบ้านมาขอโชคขอลาบด้วยนะ
บางคนถูกรางวัลใหญ่ไปแล้วมาหลายคนด้วย

โอ้โหค่ะใช่เป็นสีผมแฟชั่น

นะคะคือชาวบ้านที่อยู่อาศัยแถวนั้นเนี่ยนะคะ
เขาพากันนำดอกไม้ทูบเทียนแล้วก็ทูบ
ทูปเสียงทายนั่นแหละเอามาจุดขอโชคขอลาบที่ต้นโพต้นใหญ่ตรงนี้

ถ้าลืมแป้งนี่ต้องวิ่งไปร้านชำข้างเลยนะ
ถ้าไม่มีแป้งในการถูไถมันจะเกิดอะไรขึ้น

คือดิฉันมีไอเดียการค้าขายใหม่เหมือนกันนะ

คือนอกจากว่าตรงนั้นจะมีแผงลอตเตอรี่ที่มาแบบรวดเร็วแบบ one stop service แล้ว

เลือกเลยว่าเอาสีไหนกลิ่นไหน
มีแป้งเย็นแป้งธรรมดากลิ่นลาเวนเดอร์

เป็นธุรกิจขายแป้งอย่างนี้

มันดีหรือมันไม่ดีดิฉันก็เริ่มไม่แน่ใจ

แต่เห็นบอกว่าสาวคนนี้ที่เขามากันเป็นกลุ่ม

คือเขาบนไว้เขาเคยพาเพื่อนมาด้วย

แล้วก็มาให้แบบเป๊ะตรงเลย

วันนี้ก็เลยพาเพื่อนมาไหว้ขอโชคขอลาบด้วย
เขาก็จุดทูบเหมือนทูปเสียงทายเล็กอะ
แล้วเขาก็ดูไปแล้วก็ประทาถูทาถูแป้งที่ต้นโพด้วย
แล้วเขาก็บอกอย่างนี้ว่าถ้าหากถูกรางวัลอีกครั้ง
เขาจะมาปัดกวาดทำความสะอาดแล้วก็ตั้งสารให้ตายายใหม่
โอ้ใช่ผมเห็นแล้วตอนภาพรอบเนี่ยนะ

นี่คือธุรกิจที่แบบ คือไดเล็กอะ โอเค
เอาจริงนะผมว่าเขาต้องมีไลน์กลุ่มกันที่จะบอกกันว่าตรงไหนตรงไหนควรจะไปขาย
ดิฉันว่าเขามีกล้องวงจรปิด
มันไม่ถึงขนาดกล้องวงจรปิดหรอก

ว่าตรง นี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ตรงนี้มี คนมาขอ โชคลาภ ใช่ เออใช่
จะเป็นชาวบ้านแถวนั้นแหละค่ะที่เขาขายของอยู่อะไรอย่างนี้

ธุรกิจอีกอย่างที่อยากแนะนำขายแป้งฝุ่น

คน ที่ ที่รับปั่นจักรยาน หรือว่าขับขี่มอเตอร์ไซค์ขี่ มาเลย เออ
ไปตามจุดต่างคุณพกแป้งไปขายด้วย
เห็นไหมสร้างงานสร้างอาชีพ

เดี๋ยวไปปั่นขายดีกว่า อย่าลืมนะ
ถ้าเพิ่มเติมอีกนิดนึงน้ำแดง
พกน้ำดงน้ำแดงไปขายด้วย เอาน้ำแดงผสมแป้งเหรอ

น้ำแดงเอาไว้กราบไห้บูชาส่วนแป้งเอาไว้ถูไถไง
อะแล้วแต่วิจารณญาณและความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ